อักษรพระปรมาภิไธย ภปรสีเหลืองนวลทอง เป็นสีประจำวันพระบรมราชสมภพ
ขอบริมอักษรสีทองบนพื้นสีขาวเข้มหรือน้ำเงินแก่เป็นสีประจำสถาบันพระมหากษัตริย์
ภายในกรอบลายทองปนนาคมีลายเนื่องสีทองมากกว่าเจ็ดสิบดวง
เป็นการถวายพระพรให้ทรงสถิตดำรงในสิริราชสมบัติมากกว่าปีที่ เจ็ดสิบ
ให้สถาพรโดยสวัสดี เป็นอเนกอนันต์ยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์พระองค์ใด
อักษรพระปรมาภิไธย ภปร และกรอบลายทองปนนาคนี้ สถิตอยู่ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ
ประกอบพระอุณาโลมสีทอง แวดล้อมด้วยพระแสงขันชัยศรีและพระแส้จามรีอยู่เบื้องซ้าย แห่งพระมหาพิชัยมงกุฎ
มีฐานพระกรและพัชนีฝักมะขามอยู่เบื้องขวา มีฉลอมพระบาททอดอยู่ที่ปลายพระแสง
และฐานพระกรนั้นเบื้องล่าง รวมเรียกว่าเครื่องเบญจสิริราชกกุธภัณฑ์ เป็นนิมิตหมายแห่งการฉลองสิริราชสมบัติ
ล่างลงมาเป็นแพรแถบสีหงชาติหรือชมพูขลิบทองเขียนอักษรสีทองความว่าฉลองสิริราชสมบัติครบเจ็ดสิบปี
ปลายด้านขวาของแพรแถบระบุพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า อันเป็นปีที่เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ
ปลายด้านซ้ายของแพรแถบระบุพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แสดงกาลเวลาที่ล่วงมา เจ็ดสิบ ปี ตราบจนปัจจุบัน